ว่าวันนี้เนี่ยเล่นเอาหวัดเสียวเลยค่ะคุณลุงท่านนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะคุณลุงปีนขึ้นไปบนเสา
สื่อสารนี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเอาโทรโข่งขึ้นไปด้วยไปเรียกร้องบางสิ่งบางอย่าง
ไปฟังเสียงคุณลุงกันหน่อยค่ะ มาร้องเรียนแต่ยังไงก็แล้วแต่นะ
ครับคุณลุงลงมาคุยกับผมก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวอีกหน่อย เดี๋ยวลงนะ ไม่นอนนี่แล้วคืนดีไหมเนี่ย ไม่ว่ารัฐบาลไหน เขาต้องทำตามรัฐบาลกลาง ครับตบมือให้ลุงหน่อยครับลุงลงแล้วครับ ขอบคุณมากครับลุงครับ
ข้อมูลเราจะไปปฏิบัติเลยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
เป็นชั่วโมงนะคุณนัทพงศ์เป็นชั่วโมงค่ะแล้วเสาสื่อสารเนี่ยสูงกว่าหกสิบเมตรอะ
คุณลุงอายุเจ็ดสิบสี่เอาโทรโขงอันหนึ่งแล้วปีนขึ้นไปเนี่ยค่ะโอ้โห
ที่ฉันเห็นแล้วหมดแรงเลยแต่ว่าคุณลุงปีนขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงประมาณสามสิบเมตร
แล้วอยู่ตรงนี้ สูงพอแล้วครับสูงพอเสียวแล้วฮะ
ข้างล่างเนี่ยเขากังวลกันเลยค่ะกลัวจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้น
คุณลุงเอาโคลโขงขึ้นไปแล้วก็ไปเรียกร้องพูดวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
บอกว่าล้มเหลวทำให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับความเดือดร้อน
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นี่แหละแก้ไม่ได้
อยากจะขอเจอกับตัวแทนพักการเมืองฝ่ายค้านจะยื่นหนังสือร้องเรียนไม่งั้นไม่ลง
คุณลุงขึ้นไปประกาศแบบนี้เลยนะคะข้างล่างที่เห็นถือ ถือโทรโข่งคุยอยู่
ก็คือพลพันตำรวจตรีสาธิตแจ่มจันทร์สารวัตรจราจรเมืองสุโขทัย
เกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะยอมลงมาคือสุดท้ายเนี่ยด้วยอากาศร้อนด้วยไง
แล้วก็อยู่นานก็ค่อนข้างจะอิดโรยก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ปีนเสาขึ้นไปช่วยนำตัวลงมานะคะคุณลุงทองโพดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
บอกว่าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจา กบ้านจะมาร้องเรียนการทำงานรัฐบาล Prima.
ศูนย์ดำรงธรรมที่สารกลางแต่ไม่เจอเจ้าหน้าที่
ก็คิดอยู่จะทำยังไงจะร้องเรียนดังให้คนอื่นได้รับรู้
ให้ทุกคนได้รับรู้คุณลุงตัดสินใจปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ขึ้นไปพูดวิจารณ์รัฐบาลเอาโทรโข่งขึ้นไปด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็มีคนไปมุงดูเยอะอยู่นะ
ด้วยความกังวลและห่วงคุณลุงมากกว่านะคะว่าจะไม่ปลอดภัย
นี่ค่ะ คุณลุงทองโพดี เจ็ดสิบสี่ ปีก็ช่วยเหลือลงมาได้เรียบร้อยค่ะ